ตำรวจปราบรามยาเสพติดได้สกัดและจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดนะคะ
มงค์ผาขาวค่ะคือลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในประเทศ
มายังพื้นที่กรุงเทพหานครและปริมณฑลนะคะ

ยาบ้าเนี่ยหกล้านกว่าเม็ดนะคะ
ยาไอซ์สิบเอ็ดกิโลกรัมและเคตามีนสองกิโลกรัมค่ะ
อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะยาบ้าหกล้านสองแสนห้าหมื่นกว่าเม็ด
ยาไอซ์อีก สิบเอ็ด กิโลกรัม เคตามีน สอง กิโลกรัมเป็นของกลางนะคะ
ที่ตำรวจยึดได้จากกลุ่มบุคคลที่รับลำเลียงยาเสพติดของเครือข่ายว้าใต้
มาพักในพื้นที่กรุงเทพหานครปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียง
แล้วก็กระจายยาให้กับผู้ซื้อรวมแปดคดีผู้ต้องหาสิบห้าคน
ปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดในครั้งนี้มีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
การปฏิบัติงานนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดมีการวางกำลังชุดติดตามอย่างต่อเนื่อง
สำหรับคดีที่น่าสนใจมาดูกันหน่อยนะคะคือคดีที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสามบุกจับกุม
นายคามินช่างเย็นอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ชาวจังหวัดราชบุรี ภายในหมู่บ้านวิเศษสุคนเฟสสี่หมู่หก
ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครช่วงเย็นวานนี้มีการปะทะกันกับผู้ต้องหา
ทำให้ตำรวจบาดเจ็บด้วยนะคะแล้วก็ยึดของกลางเอามาได้
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เครือข่ายยาเสพติดกลุ่มนี้เนี่ยนิยมใช้จังหวัดปทุมธานี ราชบุรี ลพบุรี พระนครศรีอยุธยาเป็นพื้นที่พักยาเสพติดค่ะ
ซึ่งพฤติกรรมนี้เนี่ยคาดว่าเป็นผลจากการจับกลุ่มนักค้ายาเสพติดรายสำคัญ
เครือข่ายนายไซสนะแก้วพิมพาที่มันไปส่งผลกระทบกับการลำเลียงเข้ามาในพื้นที่ภาคอีสาน
และภาคตะวันออกนะคะลองฟังเสียงท่านรองผบ.
รค่ะ ตัวยานี่ถูกลำเลียงเข้ามาตรงบริเวณไหนของประเทศไทยคะท่าน
ทางภาคเหนือเป็นหลัก เนื่องจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราได้ทำลายเครือข่าย ไปเกือบหมดแล้วนะครับ
แต่ก็ยังมีอยู่ แต่ตอนนี้เขาจะลงมาทางภาคเหนือเป็นหลัก
ขณะที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดประเมินมูลค่าของกลางในคดีทั้งยาเสพติดและทรัพย์สินรายการต่างๆ
คาดว่ามูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทค่ะ
ขณะที่สถานการณ์ยาเสพติดในปัจจุบันพบขบวนการค้ายาเสพติดมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ
หันกลับไปลำเลียงยาเสพติดเข้ามาทางพื้นที่ภาคเหนือมากขึ้นแล้วก็ยังคงใช้การลำเลียงโดยรถยนต์และรถกระบะยาเสพติดส่วนใหญ่ยังคงเป็นยาบ้าที่สามารถตรวจยึดได้ถึงหลักล้านเม็ดค่ะ